ทีนี้คุณผู้ชมค่ะสละเงินเดือนสามเดือนแบบนี้แน่นอน
แต่เปล่าเลยค่ะด้านหลังค่ะดาราพาเรทออกมารุมจวกเลยนะคะ
อยากจะบอกสั้นคนไม่ใช่ทำอะไรก็ผิด
ณเวลานี้นะคะคุณผู้ชมนำโดยคุณยาย่าหญิงค่ะ
คุณหญิงรัฐาโพงามนะคะเป็นนักร้องนักแสดงชื่อดัง

หลังจากที่ลุงตู่ทุบโต๊ะประกาศโป้ง
สละสามเดือนสำหรับเงินเดือน

คุณหญิงค่ะทวิตข้อความผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวนะคะ
ถามไปยังนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์
ระบุข้อความบอกว่า สาม เดือน สามแสนเจ็ด ทำอะไรได้บ้าง
แต่สามเดือนยอดพุ่งวันละหมื่นเสียหายอะไรบ้าง
ลองคิดดูนี่เป็นคำถามดังจากคุณยาย่าหญิงนะคะ

นักร้องนักแสดงคนที่ไม่เคยแสดงความคิดเห็นทางการเมือง

วงบิ๊กแอดพี่กบกับพี่อ๊อฟนะคะ
พี่กบขจรเดชกับพี่อ๊อฟภูนศักดิ์นะคะ
คือเขาเป็นอยู่ในวงบิ๊กแอสจำได้ไหม

โดยเฉพาะพี่กบเนี่ยโพสต์ข้อความบอกว่า

เหลือข้อเดียวที่จะทำให้ถูกต้องคือการลาออก

ค่ะยังไม่หมดค่ะพี่อ๊อฟบอกว่า
วันนี้หลังจากประชุมล็อกดาวน์เสร็จแล้ว
ฝากหารือเรื่องการลาออกต่อเลยนะครับ

คนไม่เอาถ่าน

พูดถึงเพลงเขาเป็นคนแต่งเพลงด้วยพี่อ๊อฟพี่โก

แต่งเพลงให้บิ๊กแอสแต่งเพลงให้บอดี้สแลมด้วย

คนไม่เอาถ่านฝุ่นพรมลิขิตลมเปลี่ยนทิศ
หายแวบเลยคุณไม่มีใครต่อผมเลย
ตกใจอยู่ตกใจอยู่ เอาเอาจริงๆคือรุ่นเราจะรู้จักดี
เพลงดัง วงบิ๊กแอดนี่นะเขาเป็นศิลปินดังเลยนะคะ
ยังไม่หมดค่ะยูทูบเบอร์ก็มานะคะ
คุณเอ็มวิทยาวัฒน์หรือเอ็มตามใจตุ๊ดค่ะ
มาอัดในติ๊กต๊อกนะคะระบุข้อความคือแสบคันอะ
หลายคนเมื่อก่อนเนี่ยคือ ตั้งคำถามว่า

ว่าลุงตู่ที่ผ่านมาเจ็ดปีมีข้อดีอะไรบ้าง
บางคนก็บอกว่าเดี๋ยวขอเวลาสามวัน

ไม่ใช่คิดข้อดีนะนึกไม่ออกว่ามีข้อดีอะไรบ้าง
คุณเอ็มวิทยาวัฒน์ว่ายังไงดูคลิปนี้ค่ะ
ปี ไปว่าท่านนายกทำไม
แต่มีตั้งแต่มีท่านนายกมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในประเทศ

มึงทำงานกันหามรุ่งหามค่ำเหนื่อยวันเหนื่อยคืน
จะต้องหาเวลาใช้เงินหาเวลาซื้อของหาเวลาเดินช้อปปิ้ง

พอมีนายกคนนี้มึงได้นอนสบายอยู่บ้าน
เงินก็ไม่ค่อยได้ใช้ถือว่าประหยัดไปในตัว
ประเสริฐจริงๆท่าน
เลิศ เลิศนะ พวกมึงเนี่ยไม่มีหัวคิด ท่านเนี่ยคือฟ้ามาโปรดให้พวกเราได้นอนหลับสบายพักผ่อน สองปี ไม่ต้องทำงานเลยไม่เลิศเหรอ
เอาแต่ด่า เอาแต่ด่ากันอีพวกนี้ นิสัยเสีย เขาจะช่วยเราพักผ่อน ช่วยให้ประหยัดเงิน ไม่ต้องออกไปซื้อนู่นซื้อนี่
ยังไงฮะ อยู่ดาวอังคารก็มองออก ชัดเจน ประชดแหละดูออกนะคะคือบางคนก็บอกว่านี่ไงอยากได้ความสงบจบที่ลุงตู่ไม่ต้องออกไปทำมาหากินกันแล้ว นอนอยู่บ้านเหมือนผู้ป่วยติดเตียงกันเลยทีเดียว ครับ
อยู่บ้านก็ไม่มีจะกินออกไปทำงานก็กลัวติดโควิด

ถ้าวันไหนเยอะสุดคือชนะ
คิดอะไรอยู่ล่ะคะที่บอกว่าปิดทองหลังพระ
พระองค์ไหนคะจะไปบอกให้หันหน้ามาหน่อย

ไม่เคยเห็นสักปีเลยค่ะไม่ไหวก็ออกเถอะค่ะ
เดี๋ยวบวชให้แฮชแท็กทานโทษนะคะ
มีแต่คนเดือดทั้งนั้นเลยนะ ใช่
เดือดอีกคนเขาต้องใช้คำว่าเดียนว่านะคะ
นี่ อาจารย์ยิ่งศักดิ์นี่โอ้โหรูปใหญ่มากเลยอยู่บนหัวผมอาจารย์ยิ่งศักดิ์
ว่าอะไรไปดูการโพสต์ของอาจารยิ่งศักดิ์บ้าง
นี่หน้าตาหวานรูปหวานแบบนี้นะฮะ
บอกว่าเดียนเรียนจบมัธยมสถาบันเดียวสถาบันเดียวกันกับท่าน
วัดนวลนรดิต ใช่ฮะ นึกว่าเตรียมทหาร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
ก็มีสิทธิ์ถามไหมคะว่าท่านบริหารต่อไหวไหม
เครื่องหมายคำถามนะครับทำไมมีแต่คนต่อว่าท่าน
ทำไมมีแต่ความวุ่นวายไปทั่วบ้านทั่วเมือง
มันหมดเวลาของคนรุ่นเราแล้วหรือเปล่า
หยุดแล้วพักผ่อนเถอะค่ะท่านจากรุ่นน้องวัดนวลนรดิต
ถามด้วยความเคารพรุ่นพี่เสมอนะครับ
แล้วก็วงเล็บไว้ความเห็นส่วนบุคคล
กรุณาอย่าคอมเมนต์นะฮะโพสต์นี้นะฮะถึงจะบอกว่ากรุณาอย่าคอมเมนต์
แต่ถามว่าคนเข้าไปคอมเมนต์กันแตกไหม
แตกเหมือนกันนะฮะสนั่นหวั่นไหวเหมือนกัน
แล้วก็ถามว่าแต่ท่านนี่คือท่านไหนล่ะคะอาจารย์

โอ้โห ทุกคนรู้หมดแล้วนะครับ
คนหนึ่งอันนี้ก็เคลื่อนไหวทางการเมืองบ่อยครั้ง
คุณโจนูโวแสดงความคิดเห็นต่อสถานการณ์บ้านเมือง
เอาไปเปรียบเทียบกับการที่เราอยู่เรือลำเดียวกัน
แล้วเรือมันมีรูรั่วนะครับ
คุณโจบอกว่าพอรูรั่วขึ้นมา
บางคนตะโกนด่าโวยวายเลยอยู่บนเรือไม่ทำอะไร
แต่ตะโกนด่าโวยวายบางคนกรีดร้องไห้ไม่หยุด
บางคนยื่นเท้าลงไปราน้ำ
ปากด่าทอนายท้ายนายท้ายคือคนท้ายเรือนะ
ด่าตลอดเวลาบางคนป้องปากกระซิบเล่าข่าวปลอมสู่กัน
บางคนเนี่ยโอ้โหแอบเจาะรูเรือเพิ่มด้วย
บางคนก้มหน้าก้มตาวิทย์น้ำอย่างเงียบทำงานไป

บ้างก็ปลอบโยนให้กำลังใจคนอื่น
อย่าลืมว่าเราอยู่ในเรือลำเดียวกันนะฮะ
โพสต์ของคุณโจเนี่ยมันก็น่าฉุกคิดเหมือนกัน
คุณโจนี่ต้องร้องเพลงของคุณติ๊กชีโร่นะ

ต้องทำบุญกันมาแต่ชาติปางไหนถึงได้รักขนาดนี้ได้

แต่ทีนี้ชาวเน็ตเข้าไปโอ้กดไลค์แล้วก็แสงความคิดเห็นเยอะเหมือนกันนะ

นี่โลกประชาธิปไตยฮะแสดงความเห็นแตกต่างกันได้